มาดูกันหน่อยค่ะเกิดขึ้นบนถนน
ขับรถอยู่แล้วข้างหลังเนี่ยมันเป็นรถสูงไง

แล้วไม่พอใจไม่พอใจเอาปืนยิง
ทีนี้ตำรวจต้องตามไปรวบตัวค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นข้างหลังที่บอกว่าเป็นรถสูงคือเป็นรถหกล้อ
แล้วทำไมคนขับรถคันนี้เขาถึงไม่พอใจ
ถึงขั้นต้องเอาปืนไปยิง
โอ้โหดูโพสต์สิรอยกระสุนแบบนี้เนี่ยนะคะ
อ่าซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
เอ่อ เกิดขึ้นแล้วพอเห็นปุ๊บ
อุ๊ยเป็นเป็นรอยของกระสุน
เพราะอะไรล่ะที่ไม่พอใจโชเฟอร์เขาเปิดไฟสูงหรือเปล่า
แล้วฝั่งผู้ก่อเหตุขับรถแช่ขวา

ผมโมโหก็เลยเอาปืนมายิงไม่ได้ตั้งใจจะให้โดนคนขับนะแต่
ต้องการจะขู่ลองฟังเขาหน่อยละกันค่ะ
พี่เบิร์ดคุ้นไหมเรื่องนี้

ภาพที่เขาอยู่บนรถเก่งแล้วหันมา

ตอนที่เกิดเหตุยังจับตัวไม่ได้
พอมาจับตัวได้แล้วนะคะก็
เขาก็บอกด้วยนะอยากให้ฝั่งคนขับรถบรรทุก

ทีนี้ผู้กำกับค่ะผู้กำกับที่สภบางคล้าเนี่ยเขาบอกว่า
รถที่ป๊อปขับมาเนี่ยนะ มีการซื้อขายต่อกันมาเจ็ดทอด
ก็ตามตัวคนครอบครองล่าสุดมันยากแต่ก็สืบจนเจอไง
และที่เขาได้รับฉายาว่าป๊อปคลองนามีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะ
เคยโดนจับเจ็ดคดีแล้วคดีล่าสุดเนี่ยพอก่อเหตุเสร็จป๊าบ
ไปกบดานที่นครสวรรค์ตำรวจก็เลยตามไปจับกลุ่มตัวได้ที่กระต๊อบ
แล้วก็ปืนที่ใช้ในการก่อเหตุนี่เอามาตั้งเรียง จุดสาม ครับ
แล้วก็ดำเนินคดีค่ะข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่น
ยิงปืนในที่สาธารณะแล้วก็เรื่องของการครอบครองและพกพาอาวุธปืน
พ่วงความผิดในคดีจราจรฐานขับรถประมาทหวาดเสียว
โดนเท่าไหร่เนี่ยสี่กระทงเลยนะคุณผู้ชม
ป๊อปคลองนาเอาจับได้แล้วนะคะ ครับ